คุณผู้ชมพาไปดูคนเก่าคนกลาง สองพันยี่สิบ นะคะ
พี่แกขับรถไปจอดขวางที่หัวถนนปากเกร็ด

ผมเนี่ยนะสั่งย้ายผู้ว่าได้
สั่งย้ายตำรวจได้ผมเป็นอดีตตำรวจเก่า

เราถ่ายอะไรเราถ่ายอะไรผิดกฎหมายรู้ไหม ผิดกฎหมาย

ทำไมอะผิดกฎหมายเลย ใครผิดกฎหมาย

เทมาเลย อืมเอาพูดถ่ายไว้ เรื่องละ
โอเคเดี๋ยว คุยกัน ถ่ายไว้ ถ่ายไว้แล้วแหละ

นี้ดีกว่าเป็นใครก็ช่าง เป็นใคร
ก็ช่างช่างไม่ได้สิคุณ
ข่าวของเราก็ต้องตามตัวให้เจอนะคะ
เอาล่ะเบื้องต้นหลักเลยคือ
พี่แกบอกว่าใช้คำว่าน้านะ
แกรู้จักผู้ใหญ่เยอะนะฮะ

ถ่ายด้วยรอปภเอาคลิปนี้มาโพสต์

ข้อความบอกว่า ตั้งคำถามก่อนเลย
คุณสุจินชัยชุมศักดิ์ถามผู้ว่าสุจินเลย
ผู้ว่าขาผู้ว่ารู้จักน้าเก๋าน้ากลางในคลิปเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ
ผู้ว่าบอกว่าก่อนบอกนะหัวเราะก่อน ไม่รู้จัก เออ
คนประเภทนี้มีเยอะผู้ว่าบอกนะฮะทำผิดแล้วไม่รู้จักว่าตัวเองเนี่ยทำผิด
อ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นอ้างไปเรื่อยเบ่งไปเรื่อย
เอาล่ะผู้ว่าบอกว่าหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ต้องจัดการไปตามกฎหมาย ตำรวจล่ะตำรวจว่าไง
ไปถามผู้กำกับโรงพักปากเกร็ดพันตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์นะคะ
ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวจะต้องจับไปปรับให้เข็ดนะฮะ
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ ในคลิปทะเบียนรถเขามีเห็นชัดเจน